ส่วนคนที่เข้าห้องน้ำในที่สาธารณะก็ต้องระมัดระวังตัวเช่นเดียวกัน
มาอีกแล้วแอบถ่ายห้องน้ำหญิงในปั๊มนะคะ
นี่พนักงานปั๊มเขารวบตัวได้ทันควันเลยเป็นนุ่มโรงงานอายุยี่สิบสามปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันปตทเครือสหพัฒน์หัวสนามบิน
ที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
มีคนร้ายย่องเข้าไปในห้องน้ำหญิงแล้วก็แอบเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิป
ปรากฏว่าพนักงานปั๊มมารวบตัวคนร้ายเอาไว้ได้ทราบชื่อคือนายประทีป
อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในเครือสหพัฒน์นี่แหละ
ถูกรวบได้พร้อมมือถือเลยนะ แล้วข้างในมือถือนั้นก็มีคลิปผู้หญิงทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำจริงๆ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่สถานีย่อยสพนขาม
นายประทีปบอกว่าอย่างไรไปฟังกัน
ชวนคุณเข้าไปห้องน้ำชายไปดูที่ว่ามันมันใสเหมือนกันไหม ช่างภาพขำอะไรกันนักหนาเนี่ยขำหึมกระหึ่มมากเอ้าไปฟังเสียงนางชม้อยผลอินแม่บ้าน
ปั๊มน้ำมันเล่าให้ฟังหน่อยเธอบอกว่าโอ๊ยเห็นนายประทีพ
คนนี้มานั่งอยู่ใกล้กับห้องน้ำผู้หญิงบ่อยเลย ล่าสุดนะประทีปเนี่ย
เห็นผู้หญิงเดินเข้าห้องน้ำก็เดินตามเข้าไป
เลยแล้วก็หายจ้อยเลยจนมีผู้หญิงอะวิ่งออกมา

มันชอบมาแอบดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำค่ะ
แล้วก็ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายรูปมันมีโทรศัพท์ด้วย
มันมาหลายรอบแล้วลูกค้าเขาก็โดนหลายคนแล้ว
บางทีเขาก็ไปขอดูกล้องผู้จัดการเขาก็จำได้
บางทีมันก็พอผู้หญิงเข้าห้องน้ำปุ๊บ
มันก็แอบก้มหัวลงดูใต้ประตูค่ะ

เพราะว่าจริงใต้ประตูไม่น่ามีกระจกวางอยู่นะคะ

ผู้ชมนั้นมีอะไรกันบ้างที่แบบน่าทานอร่อย
ท่านหนึ่งบอกว่ากำลังทานข้าวต้มกับหมูกรอบ
โอ้ย ยั่วเหลือเกินค่ะ น่ากินมาก